ไปดูชมหน้าของคนดวงดีดวงเฮงที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งว่ามีใครกันบ้าง

ท่านแรกนี้นะคะเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือนายสมชายรวมแสงอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
อยู่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี

ใช่แล้วเดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองนครปฐมนะคะ
หลังจากที่ตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง

พอแล้ว จิ้งจกร้องเหรอ?
งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองเป็นงวดที่สามสิบเจ็ดชุดที่เก้าสิบ

ลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาโชว์ด้วยแบบนี้
ถูกเนื้อเน้นกันไปเลย
คุณสมชายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับภรรยานะคะ
เป็นคนพื้นเพลอยู่ที่ราชบุรี
ปัจจุบันมาทำงานอาชีพรับจ้างขับรถเทลเลอร์

สำหรับลอตเตอรี่ฉบับนี้ที่ถูกเนี่ยนะ
จากนั้นก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มในจุดที่ใช้เส้นทางผ่าน
ติดไม้ติดมือเหมือนคนอื่นนั่นแหละ
กลับบ้านไปก็เลยเลือกหยิบหมายเลขนี้จำนวนหนึ่งฉบับเท่านั้น
เมื่อผลรางวัลออกประกาศออกมาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยโอ้โห
ตกใจมากรีบเลยรีบมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเลยนะคะ
โดยมีร้อยตำรวจโทยุทธภูมิโพสวัสดิ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครปฐม

และสำหรับเงินรางวัลก้อนนี้ หก ล้านบาท
คุณพี่เขาบอกว่าตั้งใจว่าจะเก็บไว้ใช้หนี้สิน
ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกด้วย
และก็จะพยายามใช้จ่ายอย่างประหยัด
ยืนยันว่าตัวเองจะทำอาชีพขับรถเทลเลอร์ต่อไปเหมือนเดิมนะ
ก็นับว่าเป็นความโชคดีในชีวิตที่สุดแล้วนะคะ
เราสามคนก็แสดงความยินดีกับคุณพี่ด้วยนะคะ
ดิฉันชอบมากคุณพี่ดูรีบแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนกางเกงมาเลยอะ
คุณพี่หยิบหมวกแล้วออกจากบ้านเลยคือดีใจมาก
ของแบบนี้นะบางทีมันต้องรีบไปแสดงตัว
ความเป็นเจ้าของก่อนข่าวมันออกมาเยอะไง
ว่ามีคนมาสวมรอยมาบอกว่ามันของเจ้าของ
ไปขึ้นเงินผิดตุงผิดตัวกันบ้าง
มันเยอะ นี่ต้องรีบลงบันทึกประจำวันเอาไว้
นะคะคุณพี่ก็รีบขนาดที่ว่าได้หมวกหยิบออกมาแล้วลงบันทึกประจำวัน

มันเป็นสไตล์ของเขาเขาอาจจะอยากใส่แบบนี้สบาย
ฉันชอบนะคุณกางเกงพี่เขาน่ารัก

เศรษฐีคนใหม่ยินดีด้วยจริงนะคะ

ไปกันที่จังหวัดบุรีรำบ้านเลขที่เก้า
บ้านนวลสวรรค์ตำบลหนองตะครอง

นางผ่องใสเป็นคู่สามีภรรยาเจ้าของบ้าน
นี่ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน

เลยบอกว่าตัวเองกับภรรยาเนี่ย
พิ่งกลับมาทำงานกลับจากทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้มา

แล้วก็กำลังเตรียมตัวที่จะไปทำงานต่อที่ญี่ปุ่น
ก็เลยนำเงินเก็บมาซื้อรถยนต์คันเมื่อสักครู่นี้
ก็คือหมายเลขทะเบียนของเขาเนี่ยหนึ่งสองสี่สามบุรีรำ
ต่อมาวันที่สิบหกกันยายนก็ขับรถไปหาแม่ที่จังหวัดน้องคาย
ขากลับแวะร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ตามเลขท้ายรถก็คือสี่
ซื้อทั้งหมดเนี่ยสามใบซื้อเป็นชุดแบบสามใบนะคะ
ก่อนถึงวันออกสลากก็ไปทำบุญที่วัดดงขี้เหล็กที่ปราจินบุรี
แล้วก็ขอพรว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่ฉบับที่เพิ่งซื้อมาด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำบุญอีกครั้งหนึ่ง
ในที่สุดเมื่อวานนี้ค่ะผลรางวัลที่หนึ่งออกมา
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเหนาะไปเลยสามใบ
สิบแปดล้าน สิบแปดล้านค่ะคุณตัวเองกับครอบครัวนี่ดีใจมากเลยแล้วก็ตั้งใจว่าจะแบ่งเงินไปทำบุญที่วัด
ตามที่บอกเอาไว้ขอพรอธิษฐานเอาไว้นะคะแล้วก็จะไปสร้างซุ้มประตูกับหอระคังวัดบ้านนนสวรรค์
ที่จังหวัดบุรีรำเป็นวัดประจำของบ้านของตัวเองนั่นเอง และก็ จากนี้ก็จะเตรียมตัวไปทำงานต่อที่ประเทศญี่ปุ่น โอ้สาธุค่ะ

เยี่ยม เลย ค่ะ นี่ ดูนะโอ้ โหคุณสามีเนี่ยเฉยๆมากเลยนะ เป็นยังไง เฉยๆดิฉันไปฟังสัมภาษณ์มา ตื่นเต้นไหม ก็ธรรมดาตื่นเต้น
เออรู้ไหมทำไมถึงบอกแบบนั้น เพราะว่าเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ย ทำไมอะ
ไม่เป็นไรยังไงก็ขอเงินภรรยาใช้อยู่ดี สอบถามจากคุณภรรยา
ทางนู้นเลยค่ะ มีหน้าที่เก็บกระเป๋าสตางค์ ดีที่สุดแล้ว
มันเป็นที่เก็บเงินที่ปลอดภัยที่สุด
เพราะฉะนั้นคุณชนะคุณต้องรู้อนาคตของคุณเตรียมพร้อมไม่ดี
ถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่อย่าบอกภรรยา เข้าใจไหมนี่ฉันแอบบอกคุณเลยนะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้นะตั้งแต่เมื่อวาน
ที่เราถามคุณผู้ชมว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำยังไงจะตะโกนคำว่าอะไร
โอ้โหคุณสามีใจกล้าพ่อบ้านใจกล้าบอกเลยว่าไม่ตะโกนเพราะว่าเดี๋ยวภรรยารู้
เก็บไว้อย่างงี้ เก็บดูอย่างนี้ ถูกเสร็จ เออต้องเก็บ เออแต่ ยังไง อึ๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บอืมแต่เชื่อ ไม่ทันหรอก คุณ คือ เก็บอยู่ในใจ